ตัวนี้ไม่รู้ว่ากลัวคนจับได้หรือเปล่า

โผล่มากลางชักโครกแบบนี้ใครเห็นก็หนีอะค่ะคุณ
อ้าวรีบไปเลยค่ะให้กู้ภัยรีบมาช่วยหน่อย
เพราะอะไรคะเพราะว่าที่บ้านหลังหนึ่งค่ะ
บ้านเลขที่เก้าสิบห้าหมู่หกบ้านวังปลาฝาตำบลบ้านจันทร์อำเภอเมืองอุดรธานี
มีงูค่ะงูบุกมาในห้องน้ำชูคอบนชักโครกโผล่ไว้แบบนี้
โผล่ตัวมาแบบนี้เจ้าของบ้านเห็นแบบนี้ไม่สบายใจแน่นอนค่ะ
เลยให้พี่กู้ภัยมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมสถานมาช่วยหน่อย
พอเดินมาถึงรีบบึงเข้าไปในห้องน้ำนี่แล้วกู้ภัยมีการยกไม้ยกมือนะคะ
ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้ครูบาอาจารย์ก่อน
ก่อนที่จะจับงูนั่นก็ต้องพึ่งพาความสบายใจนิดนึง

มาคนเดียวไงกู้ภัยมาคนเดียว
เออภารกิจเยอะนะคะแต่ไม่ต้องกลัวเพราะฝึกมาแล้วเป็นอย่างดี
มาถึงเข้าไปในห้องน้ำจุดเกิดเหตุเลยค่ะ
แล้วก็ไปคุยกับเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านคุณธนิการสิริจันทพันธ์หรือคุณกุ๊กอายุสี่สิบปี
เล่าให้นักข่าวฟังนะคะพร้อมทั้งให้ข้อมูลกับพี่กู้ภัย
บอกว่าตอนแรกอะเปิดกล้องโทรศัพท์ดูความเคลื่อนไหวของงูแต่มองไม่เห็น
ก็เลยใช้กระจกเงาเนี่ยส่องปรากฏว่าเห็นงูขดตัวอยู่ที่พื้นหลังชะโครก
เนี่ยค่ะแล้วกู้ภัยก็สามารถจับมันมาได้แล้วนะคะ
งูที่จับมาได้เนี่ยคืองูสาค่ะคุณผู้ชม

งูสาหรืองูทางมะพร้าว

เป็นงูไม่มีพิษนะความยาวประมาณหนึ่งเมตรลำตัวไม่ใหญ่มาก
เขาก็จับได้อย่างง่ายดาย
นี่มันอ้าปากเขาบกู้นะ

งูสา

ก็เตรียมมาเผื่อไงเผื่อเจอตัวใหญ่ไง เออนะเข้าไปอยู่ในกระสอบซะแล้วเดี๋ยวจะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ มันไม่ยอมเข้า
เอาง่ายนะ ก็อยากคงจะเย็นคงจะร้อนเหรอมั้งอยู่ในห้องน้ำแล้วมันเย็น
ใดก็ตามก็ให้คุณกุ๊กเจ้าของบ้านเนี่ยช่วยมัดปากกระสอบหน่อย
แล้วก็ล่ำลาซะสั่งเสีย
ให้คุณเจ้าของบ้านมัดปากถุงแล้วทำการล่ำลาเจ้างู
เออก็บอกทางใครทางมันแล้วก็เล่าเล่าให้ฟังเพิ่มเติม
คุณกุ๊กบอกว่าตอนนั้นกำลังจะเข้าห้องน้ำ
ไปเจองูเนี่ยอยู่บนชะโครกชูคอใส่เลยอะ
ตกใจสิก็เลยมาบอกกู้ภัยให้ช่วยจับหน่อย
แต่ในความเชื่อของตัวเองเนี่ยก็มีเหมือนกัน

คุณกุ๊กเลยตัดสินใจเอาไงดีอะ
เขาเข้าบ้านฉันฉันก็ซื้อตามบ้านฉันนะสิ

ขนาดนี้ จดหมายพัสดุอะไรส่งให้ถูกนะ

ความเชื่อว่ากันไปนะคุณผู้ชมนะ